เรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเคยไปถ่ายเอกสารไหม?

ยังสองบาทอยู่ไหมแต่ก่อนห้าสิบตังค์นะ

เอาไม่เกินห้าบาทถ่ายสีก็ว่าไปอย่าง
ยิ่งถ้าไปถ่ายในสำนักงานราชการด้วยนะฮะ
ที่เขาจัดซุ้มมีเครื่องถ่ายเอกสารให้บริการเนี่ย

นี่ฮะ คุณป้าลำพึงทองประพากับลูกชายเนี่ย
ร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเลย
ให้ช่วยตรวจสอบร้านถ่ายเอกสาร
ซึ่งตั้งอยู่ในสำนักงามราชการแห่งหนึ่ง

คือป้าจำเป็นต้องปริ้นต์เอกสารขาวดำ

นี่ไงคุณผู้ชมที่บอกว่ามันต้องแยกกันเนี่ย
ต้องดูนะบางทีถ่ายเอกสารมันจะอีกราคาหนึ่ง
แต่ถ้าปริ้นต์ขาวดำมันจะอีกราคาหนึ่ง
หรือว่ามีค่าอินเตอร์เน็ตอะไรที่ต้องไปเปิด

เนี่ยพอยี่สิบสองแผ่นถ่ายในราคาเจ็ดร้อยบาทเนี่ย

ที่สำคัญทางร้านก็ไม่ได้ปิดป้ายบอกราคาไว้เลย
ทีนี้ก็โต้แย้งกับทางร้านกลับไป
บอกว่าทางร้านบอกว่าจริงนะ
คิดแผ่นละสี่สิบบาทนะป้าแต่เห็นว่าป้าเนี่ยปริ้นหลายแผ่น
ลดลงมาให้หมดเป็นเหมารวมเหมาราคาเจ็ดร้อยบาท
สุดท้ายถามป้าต้องจ่ายไหมจ่ายสิฮะ
ไปติดต่อราชการแต่ควักเงินจ่ายค่าเอกสารไปเจ็ดร้อยบาทแล้ว
ลำพึงตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำสำนักงานราชการดังกล่าว
เพราะรู้สึกว่านี่จริงแล้วหน่วยงานราชการก็น่าจะให้บริการประชาชนซะหน่อย
ขูดรีดเอาเปรียบประชาชนเกินไป
เนื่องจากผู้ที่เดินทางมาติดต่อราชการ
จะเป็นชาวบ้านเป็นตาสีตาสาคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายผู้สูงอายุ
ก็ต่างต้องใช้บริการถ่ายเอกสารนะฮะ
ไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อเพิ่ม
ทีนี้เจ้าหน้าที่เรียกทั้งฝ่ายคุณป้าลำพึงแล้วก็ลูกชาย
รวมถึงทางร้านมาพูดจากไกลเกลี่ยกันนะครับ
ทางร้านยอมรับว่าไม่ได้ติดป้ายแจ้งราคาจริง
แล้วก็ชี้แจงบอกค่าบริการที่มันสูงมันแพง
เพราะเป็นการปริ้นต์ไม่ใช่การถ่ายเอกสารธรรมดา
แถมยังต้องเปิดอินเตอร์เน็ตอีกด้วย
แต่สุดท้ายทางร้านยอมยอมคืนเงินให้กับคุณป้าไป

คุณก็ ยี่สิบสอง บาทขอเป็นต้นทุนหน่อย

เอาเหรอตกลงคิดแผ่นละบาทแล้วใช่ไหม

ไม่อนุญาตให้ร้านรับถ่ายเอกสารดังกล่าว
เช่าพื้นที่ซุ้มภายในสถานที่ตรงนี้แล้วนะ

ปิดไปแล้วฮะไม่ให้เช่าต่อแล้วนะ
ไม่ได้ทำงานต่อตรงนี้แล้วต้องไปหาเช่าที่ใหม่
ทีนี้คุณผู้ชมเราก็ไปตรวจสอบดู
เพราะว่าเราก็ให้คุณผู้ชมส่งข้อมูลมาด้วยนะคะ

ส่วนถ่ายเอกสารราคาก็ห้าสิบตังค์ถึงสองบาท

เขาจะไม่ได้คิดค่าอินเทอร์เน็ตเพิ่มนะคุณ

แผ่นละสี่สิบบาทโอ้โหโหดเหมือนกันนะนะครับ

แม้ว่าระยะหลังนี้อาจจะไม่ต้องถ่ายเอกสารทางราชการแล้วนะ
เพราะมันแบบอิเล็กทรอนิกส์หมดนะครับ